มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชสักประมาณตีสามเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะเป็นเหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มเขาทะเลาะกันในผับแห่งหนึ่งแล้วกาดเนี่ยเข้าไปห้ามคือตอนนั้นเนี่ยเหมือนเรื่องจะจบนะ แต่พอผับปิดเท่านั้นแหละค่ะทั้งสองกลุ่มเขาตามมาทะเลาะกันที่ลานจอดรถกาดคนค่ะอืมค่ะ เดิมก็ตามมาห้ามอีกนะคะแต่ว่าปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นหนึ่งคนเนี่ยไม่พอใจค่ะ
พัฒนาการคูขวางตำบลคลังอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งพอไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยไปพบเพียงกองเลือดค่ะเต็มไปเลยอยู่ที่ลานจอดรถ
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่ด้วยหนึ่งปลอก
ส่วนผู้บาดเจ็บณตอนนั้นก็คือนายวุฒิพงศ์

ถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกซองเข้าที่หน้าอกขวาหนึ่งนัด
กู้ภัยก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายนายวุฒิพงศ์เสียชีวิตนะคะ
ตำรวจสอบสวนคนที่อยู่ในเหตุการณ์

ทราบแบบนี้ว่าเนี่ยคุณผู้ชมภาพนี้เลยนะ

พร้อมพวกอีกสักประมาณ สองถึงสาม คน เข้ามาเที่ยวผับที่นี่แหละค่ะ
แล้วก็ไปมีเรื่องทะเลาวิวาสกับวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง
แต่จังหวะนี้กาดของผับเข้ามาห้าม
สุดท้ายทุกคนแยกไปนะ
เหมือนเรื่องจะจบค่ะพอผับเลิกวัยรุ่นไม่จบนะคะ
ผับเลิกปุ๊บนายวุฒิพงศ์ผู้ตายกับเพื่อน
เดินมาที่ลานจอดรถหน้าผับเพื่อที่จะขับรถกลับบ้าน
แต่ถูกกลุ่มวัยรุ่นคู่อริตามมาหาเรื่อง
ทีนี้กาดก็คือนายสอนชัยชุมนุมวันอายุสามสิบห้าปี
ก็เดินมาอีกเดินมาห้ามกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองกลุ่ม

เพราะว่าสร้างความไม่พออกไม่พอใจให้กับนายวุฒิพงศ

จึงมีเรื่องทะเลาวิวาสกับกาดอย่างรุนแรง
จากนั้นผู้ตายก็คือนายวุฒิพงศ์ชักอาวุธมีดออกมา
พยายามแทงไปที่กาดเนี่ยแต่ว่าหลบได้ทันนะคะ
แต่สุดท้ายกาดจังหวะที่เขาหลบ
เขาก็เลยชักอาวุธปืนออกมาเป็นปืนลูกซอง
ยิงสวนไปที่นายวุฒิพงศ์หนึ่งนัด
กระสุนถูกหน้าอกจากนั้นนายวุฒิพงศ์ก็ล้มฟุบกับพื้น
แล้วกาดก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปทันทีค่ะ
ทีนี้ไปสอบถามพันธุ์ตำรวจโทธีรวุฒิเทพเลื่อน
เป็นรองภูมิกับสพเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ
บอกว่าล่าสุดผู้ก่อเหตุก็คือนายสอนชัย
เดินทางเข้ามามอบตัวกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เบื้องต้นสารภาพบอกว่าถูกผู้ตายพยายามใช้อาวุธมีดไล่แทงก่อน
ตัดสินใจใช้ปืนยิงสวนออกไปหนึ่งนัด
จากนั้นได้หลบหนีไปคือไม่ได้กะว่าจะหลบหนีคดีนะ

สุดท้ายก็ให้ญาติติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำ
ก่อนที่จะนำตัวนายสอนชัยเป็นกาดแล้วก็เป็นคนก่อเหตุ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ